ในช่วงเดือนตุลาคมแบบนี้นะครับดอกดาวเรืองที่ประชาชนในทุกภาคส่วน
ทุกจังหวัดได้ปลูกเอาไว้ในหลายเดือนที่ผ่านมา
ตอนนี้เริ่มออกดอกบานสะพรั่งแล้วด้วย
ถูกต้องค่ะรวมไปถึงที่จังหวัดตรังนะคะ
บรรดาจิตอาสาและตำรวจค่ะก็ช่วยกันดูแลดอกดาวเรืองนะคะ
เพื่อถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ตำรวจภูทรเมืองตรังและจิตอาสากว่าสามร้อยคนค่ะ
ร่วมกันประกอบพิธีทางศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม
จากนั้นนะคะได้ช่วยกันนำดินไปเติมพรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำ
และตัดแต่งต้นดาวเรืองบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูทรเมืองตรัง
คงความสมบูรณ์ออกดอกได้อย่างสวยงามตลอดเดือนตุลาคมนี้
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักพักดี
และแสดงความอาลัยถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
และบริเวณที่ถนนตรังกันตรังขออภัยนะคะ
ถนนตรังกันตังพื้นที่บ้านป่าเตียวหมู่ห้า
ชาวบ้านจิตอาสาร่วมหนึ่งร้อยคน
ก็ได้ช่วยกันปลูกดาวเรือง เก้าสิบเก้า ต้นตลอดเส้นทางเกาะกลางถนนค่ะ
พร้อมทั้งหอบลูกจูงหลานมาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้กันด้วย
โดยยังมีการช่วยกันเก็บขยะแล้วก็ตัดย่าตลอดสองข้างทาง
เพื่อเป็นการปรับภูมิทัศน์นะคะ
ขณะที่ยายเคลื่อมแก้วพิทักษ์อายุเก้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ก็รบร้าวให้ลูกหลานเนี่ยพานั่งวิวแชร์มาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ส่วนที่โรงเรียนสตรีทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นักเรียนต่างก็ชื่นชมความสวยงามของดอกดาวเรือง
กำลังบานสะพรั่งไปทั่วบริเวณโรงเรียน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครูและนักเรียนได้ช่วยกันปลูก
เพื่อถวายความอาลัยและแสดงออกถึงความจงรักภักดี

จริงในหลายโรงเรียนในทุกจังหวัดเลยนะครับ
เขาก็ได้ปลูกดอกดาวเรืองมาหลายเดือนแล้ว

ก็นำดอกดาวเรืองซึ่งเป็นดอกไม้ประดิษฐ์
ประดับบริเวณเกาะกลางถนน
หน้าตลาดกิมหยงอำเภอหาดใหญ่นะครับ
ความยาวเนี่ยสิบห้าเมตรเลยทีเดียว
เพื่อถวายความอาลัยและแสดงออกถึงความจงรักพักดีครับ
ส่วนที่ภาคอีสานอย่างจังหวัดบึงกาล
นายชวนปัดสำรานผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านนาแสงสาครตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไล
ได้นำลูกบ้านและจิตอาสาเฉพาะกิจ
นำต้นดาวเรืองที่เพาะปลูกเอง
ประดับตกแต่งสองฝั่งถนนเข้าหมู่บ้านและทุกซอยภายในหมู่บ้านค่ะ
เป็นการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามตลอดช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พร้อมกันนี้ยังร่วมกันทำความสะอาดตามเส้นทางถนนในหมู่บ้าน
เพื่อถวายพระราชกุศลและแสดงออกถึงความจงรักภักดี
แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้ากันด้วย ครับ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดชายภูมินะคะ
ข้าราชการและพนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลผักปังอำเภอภูเขียว
ช่วยกันเพาะต้นกล้าดาวเรืองแล้วนำมาปลูกที่บริเวณหน้าอบต.
หวังที่จะให้บานสะพรั่งออกดอกพร้อมกันทั่วแผ่นดิน
ในช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนี้ล่ะค่ะ

และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ